พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเดินทางกลับของประชาชนกันหน่อยนะคะ
จุดแรกที่จะพาไปดูก็คือที่นครสวรรค์

ไปดูกันหน่อยนะคะบรรยากาศเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เห็นไหม

แต่ถามว่ามันติดถึงขั้นว่าไม่สามารถเคลื่อนตัวได้เลยไหมไม่นะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นไหมคะรถสามารถไหลได้

แต่เมืองสวยพี่ดูเมืองหรือว่าดูจราจรคะ

ผมคงได้ดูตลอดทางแหละเพราะรถหนาแน่น
ใช่ใช่พี่ต้นเนี่ยแต่ว่าถามว่าหนาแน่นเนี่ยแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้
ติดหนักก็จะเป็นช่วงไฟแดงไฟแดงแล้วก็คอขวดเหมือนที่พี่บอกอะค่ะ
ตามคอสะพานคอขวดต่างนะคะ
ตรงนี้ก็คือเส้นถนนผนโยธินหมายเลขหนึ่งการจราจร
ก็ถือว่าไหลนะถือว่าไหลนะคะแต่ว่ารถเยอะค่ะคุณผู้ชม
ส่วนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก
เป็นถนนเลี่ยงเมืองก็ปรากฏว่ารถก็หนาแน่นเหมือนกัน

พันธุ์ตำรวจตรีเกียรติพรสวัสดิเทพเป็นสารวัตรสถานี

การหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงบอกว่าปริมาณรถขาล่องกรุงเทพ
คือต้องบอกว่าหนาแน่นนะหนาแน่นตำรวจเขาก็เลยมีการปิดแยกไฟแดงเขาทอง
ย่านมัสจีแล้วก็แนะนำให้ประชาชนที่เดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
ไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนะคะไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง
เพื่อเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดกับบริเวณสะพานเดชาติวงศ์
ซึ่งคาดว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงเช้าวันนี้ปริมาณรถน่าจะเพิ่มมากขึ้น
นะคะนี่นี่คือบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาเส้นเหนือนครสวรรค์ค่ะ
ต่อเนื่องกันลงมาภาคกลางที่อ่างทองไปดูถนนสายเอเชียที่ผ่านอ่างทอง
ละลานตาฮะไม่รู้ว่ายาวกี่กิโล

ค่อยขยับกระดึ๊บกระดึ๊บตามกันมาแบบนี้นะฮะตั้งแต่พื้น
ที่อำเภอชายมรอยต่ออำเภอพรมบุรีของสิงห์บุรีมาจนถึง
อำเภอเมืองอ่างทองรถหนาแน่นเหลือเกินสลับกับหยุดนิ่ง
ตลอดเส้นทางแบบนี้เรียกได้ว่ารถคันไหนใช้คลาสนี่เมื่อ
เท้าครับนะฮะเหยียบสลับกันไปมาแบบนี้โดยเฉพาะตาม
ทางร่วมทางแยกทางโค้งคอสะพานก็ขับได้แค่สามสิบ
ถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเบื้องต้นเขาบอกว่า
แน่นอนนะฮะการจราจรจะติดขัดเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไร
แน่นอนพรุ่งนี้ต้องเริ่มกลับมาทำงานและเดินทางกัน
ถึงเช้าวันนี้แหละฮะคุณผู้ชมต่อเนื่องกันตลอดทั้งวัน
นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวส่วนภาคเหนือต่างที่คน
สิ้นสุดการท่องเที่ยวก็จะเริ่มกลับเข้ามาทำงานก็ทำ
การจราจรผ่านเส้นทางสายเอเชียรถติดขัดแบบ
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ครับอีกจุดหนึ่งสายเอเชียเหมือนกัน
ก็คือเป็นอีกพื้นที่หนึ่งมาสายเอเชียมาจากไหนอะ
ทางเหนือใช่ไหมสายเอเชียมุ่งหน้าไปจากทางเหนือนะครับ
อีกพิกัดหนึ่งก็ติดไม่แพ้ใครเหมือนกันฮะ
ดูตรงนี้เฮ้ยเหมือนภาพตะกี้เลย
แต่มันคนละจุดกันนี่คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขยับมาจากอ่างทองเลยมาหน่อยก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอไหนที่มีถนนหลวงวิ่งผ่าน
วังน้อยอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเส้นเดียวกันนี่คือทางหลวงสายเอเชียฮะ
ถ้าเอเชียจากเราจากพระนครศรีอยุธยาขึ้นไปทางเหนือเนี่ย

แต่ถ้าลงมาเนี่ยคราวนี้ก็จะมาถึงกรุงเทพมหานคร
นะครับแน่นทุกเลนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลน
แน่นทุกเลนฮะรถหนาแน่นจริงนะครับ
โดยเฉพาะหลักกิโลเมตรที่สี่งานตรงจุดนี้

มาจากทางเหนือรถบางส่วนเฮ้ยไม่ไหวว่ะ

วิ่งมาตั้งแต่ทางภาคเหนือเนี่ยไม่ไหวจริงหนึ่ง

ต้องหาปั๊มเข้าแล้วแล้วปั๊มน้ำมันถลายทะลักล้นออกมาเลยฮะ
หรือบางคนบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวอะไรอีกล่ะ
หิวข้าว เลยต้องแวะปั๊มเหมือนกันครับครับ
บรรยากาศก็เลยรถจะค่อนข้างติดยาว
แล้วก็สลับหยุดนิ่งเป็นระยะระยะนะครับ
ติดยาวยาวสุดเนี่ยมีคนช่วยวัดปริมาณไว้
วัดความยาวไว้น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบกิโลเมตร
นี่คือนี่คือความรับผิดชอบ
รับผิดชอบวันวันนี้วันพรุ่งนี้
จะต้องเริ่มเดินทำงานทำงานทำการปกติแล้ว
ดังนั้นก็เลยต้องเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
ถือว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงเทพมหานคร

จริงตั้งแต่ช่วงสายช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำ

เข้าใจว่าทุกท่านที่อยู่ในจอทีวี
คงได้นอนหลับสนิทฝันดีกันแล้ว

วันนี้ยังหยุดนี่ฮะ ยังได้หยุดต่อพักผ่อนนะฮะ หยุดต่อ